คว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานค่ะไปดูคลิปค่ะ
เมื่อวานเขาก็ลวนลวนลามเพื่อนหนูค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อวาน หนูมีพยาน คุณทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ทำยังไงแล้วเด็ก น้อง โอ้ยผมไม่ทำ ตอนแรก
ไม่ทำแล้วเด็กจะพูดได้ยังไงด้วยค่ะ
วานหนูโดนยังบอกว่าสวยอีกเหรอคะหนูโดนเอาพี่มาโดนหนูเนี่ย
ซิปกางเกงพี่ยังเปิดอยู่เลย อย่ามาเมื่อวานพี่จับนมหนูด้วยพี่อย่ามา มันมันมันไหลลง
แต่ เออแล้วพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ พี่แบบหนูนั่งที่สุดท้ายอะ
ตรงนั้นมันจะนูนขึ้นมาแล้วพี่ยังยังเอาเท้าเหยียบขึ้นมาเลยพี่แบบ
เด็กยังพูดขนาดนี้มึงยังไม่รับไม่ทำแล้วเด็กจะพูดได้ไง
ลุงอย่ามาหน้าด้านลุงอย่าเมื่อวานโดนเต็มๆบอกไม่มึง
เห็นไหมน้องก็ใส่เต็มอะโดนโดนอนาจารย์ไปอะ

เมื่อวานนี้เพื่อนเขาก็โดนเขาบอกผู้ชายคนนี้แหละไม่ใช่คนอื่นหรอกเนี่ย
คนนี้ คนตุ๊ดคนเดิม
ที่สำคัญนะซิปกางเกงยังไม่รูดขึ้นมาเลย
อถามว่าซิปเนี่ยยังหล่นอยู่เลยเอามันหล่นมันหล่นมันหล่น
ไม่ได้เป็นคนรูดลงอ้าวคลิปนี้นะคะน้องคนที่ถูกลวนลาม
เขาถ่ายเอาไว้ได้นะคะขณะที่คุณพี่พลเมืองดี
เสื้อยืดสีฟ้าเนี่ยนะคะจับชายโรคจิตเสื้อดำคนนี้
โรคจิตคนนี้ไปลวนลามก่อเหตุก็คือจับหน้าอกนักเรียนหญิง
บ้านแถวนั้นค่ะได้ยินคำว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำเนี่ยไม่ไหวค่ะ
เกือบจะรุมเข้าไปแล้วแต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยถือว่าเคราะห์ดีนะ
ไม่ถูกรุมเพราะตำรวจสภเมืองนครปฐมมาระงับเหตุไว้ได้ก่อน
ควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะทราบชื่อเบื้องต้นแบบนี้
ไม่ทราบนามสกุลนะชื่อว่านายชัดชัยอายุสามสิบหกปีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้เอาเหตุการณ์ล่าสุดที่ถ่ายเป็นคลิปเนี่ยนะคะ
ปากซอยทางเข้าวัดบ่อตะกัวนักเรียนหญิงผู้เสียหาย
เขาเล่าให้ฟังว่าก็ขึ้นรถเมย์มาจากนครชัยศรีมาโรงเรียนในอำเภอเมืองนี่แหละ
ผู้ก่อเหตุขึ้นมาระหว่างทางก็เห็นละมาละ
หลังจากนั้นเดินมาที่นั่งด้านหลังค่ะ แล้วก็เอื้อมมือมาลูบขาเธอ
มาลูบต้นแขนมาจับก้นและพยายามล้วงมือไปจับหน้าอก
เท่านั้นไม่พอนะคะยืนเบียดเบียดไปเบียดมา
แล้วเอาอวัยวะเพศมาถูไหล่ ทำหลายอย่างเลย
สุดนาทีนั้นน้องเขาบอกพยายามตั้งสติโทรแจ้งตำรวจ
แล้วก็กดกริ่งขอลงจากรถผู้ก่อเหตุก็ยังตามมาอีก
ตัดสินใจเลยค่ะตำรวจยังไม่มาช่วยเหลือตัวเองก่อนแล้วกัน
ตะโกนบอกให้พลเมืองดีมาช่วยจับเจ้าชุดเจ้าโรคจิตคนนี้ไว้ได้
คนขับรถเมย์ก็จอดเหมือนกันนะคนขับรถเมย์ก็จอดแล้วก็ช่วยกันจับตัวไว้ได้นะคะ
น้องเขาก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานช่วงที่ทุกคนพยายามช่วยเขา
เบื้องต้นตำรวจส่งตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีที่สภนครชัยศรีค่ะ
เมื่อสอบถามแล้วเมื่อตรวจสอบแล้วยังมีนักเรียนหญิงถูกอนาจารย์อีกหลายรายเลย
ตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกผู้เสียหายทั้งหมด

มาสอบปากคำเพิ่มเติมและจะแจ้งข้อกล่าวหานายชัดชัยต่อไปค่ะ
เหมือนลุงเขาจะว่างนั่งรถไปนั่งรถมาทำแบบนี้กับเด็กไปหลายคนแล้ว